คุณผู้ชมฮะมาสดชื่นมาชื่นใจกันต่อ
เที่ยวทั่วไทยไปชมทั้งดอกซากุระ

ก่อนที่ดอกซากุระเมืองไทยเขาจะร่วงโรยไป

พาไปที่อุทยานแห่งชาติแม่วงกันก่อนนะฮะ
ที่อำเภอปางศิลาทองจังหวัดกำแพงเพชร

แล้วใส่เสื้อขาวก็ตัดกันดีเนอะ

อยู่ท่ามกลางดอกไม้ที่สวยงามนะฮะ
นี่คือดอกนางพระยาเสือโครง

ที่กำลังออกดอกเบ่งบานสะพรั่ง

สถานที่กลางเต็นต์สัมผัสอากาศหนาวของอุทยานแห่งชาติแม่วง
ก็สร้างความตื่นตาตื่นใจให้กับนักท่องเที่ยวได้เก็บภาพไว้เป็นที่ระลึกอย่างมาก
คือซากุระหลายคนบอกธันวาช่วงธันวาออกหรือยัง
ต้นมกราออกหรือยังยังไม่เท่าไหร่นะเขามาออกช่วงนี้คุณ
กลางมกรากุมภาต้นมีนาก็ร่วงโรยกันไป
ประมาณหนึ่งเดือนเรามีเวลาประมาณหนึ่งเดือนกว่าเท่านั้น
ดังนั้นหลายที่ใครจะไปชมดอกซากุระก็ไปชมกันได้
อย่างที่ผมก็บอกไปตั้งแต่ตอนต้นรายการไม่ว่าจะเป็นที่ดอยผาตั้งที่เชียงรายก็มี
ที่ภูลมโลที่จังหวัดเลยก็มีนะครับไปต่อกันที่ทานน้ำตกดาดฟ้าในอุทยานแห่งชาติ
ใต้ร่มเย็นที่จังหวัดลำพูนนะครับ ค่ะจากดอกซากุระเมืองไทยเนี่ย
พาไปดูอีกหนึ่งดอกไม้ที่บานในช่วงหน้าหนาวแล้วก็สวยไม่แพ้กัน
ตำบลลำพูนแต่ไม่ได้อยู่จังหวัดลำพูนนะคุณ
ตำบลลำพูนอยู่อำเภอบ้านนาศาลจังหวัดสุราธานี
ไปดูดอกไม้ดอกนี้ชื่อว่าดอกสร้อยระยะหรือว่าดอกสร้อยไข่มุก

คั่วเขาเป็นสีแดงและดอกเขาเป็นสีขาวตัดกันสวยมากนะคะ
ตอนนี้กำลังเบ่งบานนะคะทั้งดอกสร้อยระยะเป็นอีกหนึ่งพันไม้
ที่เป็นตัวชี้วัดความสมบูรณ์ของป่าไม้ด้วย
ก็จะบานในช่วงปลายเดือนธันวาคมถึงเดือนมกราคมของทุกปีเลย

ททเลยเตรียมเร่งพัฒนาจุดนี้เป็นแหล่งท่องเที่ยว
เป็นจุดเช็คอินที่สวยงามอีกแห่งหนึ่งของสุราธานี
น้ำตกดาดฟ้าในอุทยานแห่งชาติใต้ร่มเย็นค่ะ
ตกไซส์แต่ดอกสวยจริงดูสิระยะลง

ไปเที่ยวต่อที่ยะลากันบ้างนะครับ
นักท่องเที่ยวพากันขึ้นเขานางแก้ว
ซึ่งเป็นสถานที่ท่องเที่ยวแห่งใหม่นันตำบลลำใหม่
อำเภอเมืองยะลานะฮะโอ้โหไปกางเต็นต์กันแบบนี้คุณดูสิ
มีหมอกมีหยดน้ำ

มีน้ำค้างโผล่ออกมาจากเต็นต์สูดอากาศสดชื่น
มานั่งมาถ่ายรูปกันดูสิคุณสวยนะ

ท่องเที่ยวนี้ห่างจากตัวเมืองเพียงสิบห้ากิโลเมตรเท่านั้นนะครับ
หลายคนได้ไปชมพระอาทิตย์ตกดินยามเย็นกลางเต็นต์
นอนชมดวงดาวแล้วก็แสงไฟของตัวเมืองยาลาในยามค่ำคืน

คุณสุภาษาราถ้าไปกับผมจะดูอะไรจ๊ะ

นอนหลับอยู่ในเต็นต์เลยด้วยดูดาว

นอนนอกเต็นต์สูดอากาศ
แล้วเดี๋ยวเราค่อยไปชมไฟของเมืองยาลา แล้วก็ตอนเช้า
ก็ดูทะเลหมอก เออสวยงามจริง ๆ นะครับเขาบอกว่าวิวเนี่ยสามร้อยหกสิบ องศา ที่นี่นักท่องเที่ยวสามารถมาเที่ยวได้ตลอดทั้งปีเลยอะวางแผนไป
เที่ยวกันคุณสุภัสราไปไหม ไปค่ะ ลางานให้ได้ก่อนนะคะ อยากไปจัดรายการใน พื้นที่ท่องเที่ยวของจังหวัดต่าง
แล้วแต่ประมาณหกโมงเช้าในด้านหลังจะเป็นวิวสวยเป็นทะเลหมอกพอดีเลยนะ
คุณผู้ชมแนะนำมาหน่อยที่ท่องเที่ยวบ้านคุณมีที่ไหนแบบสวยอยากให้เราไปเจอบ้างนะฮะ